ท่านผู้ชมครับมาเรื่องของรถตำรวจบ้างนะ
กรณีล่าสุดเนี่ยมีภาพของรถตำรวจคันหนึ่งไปขบวนแห่ขอมั่นสาวที่สุราธานี
คนเขาก็เลยไม่สบายใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเอาไปใช้แบบนี้ได้หรือ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าให้เราตรวจสอบให้หน่อย
แล้ววันก่อนก็มีเรื่องของรถตำรวจที่เป็นรถตู้ไปอยู่ที่ชายทะเลที่ชะอำ ใช่
วันนี้มีทั้งสองคำตอบเลยทั้งสองเรื่องเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือรถตำรวจนะฮะ เอารถเนี่ยขนญาติพี่น้องไปกันไปมั่นสาวอะนะ
เป็นตำรวจที่ชุมพรไปที่สุราชธานีนะครับนี่นี่นี่คันนี้เลยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะตราโล่แบบนี้เลยนะคะ อ่านี่ฮะ มีคำตอบแน่นอนครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะครับหลังจากที่เพจเฟซบุ๊กปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์เอาไว้
นี่เป็นบรรยากาศงานมั่นของตำรวจนายหนึ่งในสุราชธานีนะครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบเอ็ดไปขอมั่นสาวเลยใช้รถตู้ที่ทำงานพ่อ
ข้างรถมีป้ายโตโตตราโล่ของสพละแมชุมพรขนญาติไปร่วม
ขบวนแห่สู่ขอฝ่ายหญิงที่สุราธานี อ่าคุณพ่อก็เป็น ค่ะ
ตำรวจลูกชายก็เป็นตำรวจ คำถามก็คือว่าหนึ่งเอารถมา
ใช้อย่างนี้ได้หรือไม่ นี่นะฮะ บางบางฝ่ายเขาดูเขาก็บอกว่าเอ้ยมัน
มีสวัสดิการของทางตำรวจเองเขาใช้กันได้หรือเปล่า อ่านี่เราก็
เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องนี้พัน
ตำรวจเอกนิวัฒน์ชื่นวิเศษภูมิกับการสพละแมนะครับ ต้นสังกัด
ของรถตู้คันนี้เลยนะครับท่านชี้แจงว่าอย่างนี้ รถตู้ที่
ใช้เป็นรถในส่วนของสวัสดิการของตำรวจนะฮะ ซึ่งจะช่วยประหยัด
ค่าใช้จ่ายให้กับตำรวจรวมทั้งประชาชนด้วยนะประชาชนก็มี
สิทธิ์ขอใช้ได้นะครับถ้ามีความจำเป็นขอใช้ได้นะอย่าง
เช่นแต่ว่างานเนี่ยต้องเป็นอย่างเช่นงานประเพณีงานบวช
งานบุญงานศพงานแต่งอันนี้ไปขอใช้ได้ งานท่องเที่ยวไป
ไม่ได้นะฮะจะขอไปเที่ยวนี่ไม่ได้นะครับถ้าตำรวจอยากใช้
ต้องทำเรื่องขอถ้าประชาชนอยากใช้ก็ต้องทำเรื่องขอก็ขอ
ไปยังสถานีตำรวจที่เป็นต้นสังกัดของรถตู้ที่จะไปขอ
ใช้อะไรก็ว่ากันไปและคนที่จะขับรถไปต้องเป็นตำรวจเท่า
นั้นด้วย นะเอาไปแต่รถไม่ได้นะฮะคนจะไปก็ต้องเป็นตำรวจ
ขับรถให้นะครับท่านผู้ชมครับส่วนผู้ขอใช้ต้องออกค่าน้ำมันเอง อันนี้
คือในแง่ของหลักการ ส่วนเหตุการณ์ตามคลิปนี้นะครับทาง ค่ะ
ภูมิกับการสพละแมบอกว่าผู้ขอใช้คือตำรวจของสพละแม
ซึ่งเป็นคุณพ่อส่วนลูกชายเนี่ยเป็นตำรวจต่อชดสี่สิบ
จะไปขอมั่นสาวนะครับ ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ไม่ขัด
ต่อระเบียบขอใช้รถแล้วก็มีการรายงานไปยังผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรได้รับทราบก่อนแล้วนะครับเรื่องนี้
ถือว่าเป็นไปตามระเบียบครับแต่ว่าประชาชนท่านอาจจะไม่
ทราบท่านภูมิกับการสพละแมก็เลยฝากบอกว่ามันมีระเบียบ
อยู่อย่างนี้ครับ แต่ชาวบ้านก็ไม่รู้ไงว่าว่ามันปราบเอามาได้ว่าเออทำไม ตำรวจต้องเอารถล่วงมาใช้อะไรแบบนั้นใช้มีการส่วนตัวอะไรแบบนั้นป่ามันไม่ดี ก็มันตำรวจก็ชาวบ้านก็เหมือนกันนะก็ผีก็ต้องบอกอย่างเดียวว่าไอ้รถ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ อ่าชาวบ้าน